แต่ว่ามีเสียงบ่นนะครับว่าปีนี้คนไทยต้องซื้อผลไม้แพงกว่าทุกปี
ซึ่งกระทรวงพาณิชยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
เพราะราคาผลไม้แพงขึ้นถึงร้อยละห้าสิบ
ซึ่งก็เป็นผลมาจากภัยแรงที่ทำให้ผลผลิตออกมาน้อย
รวมไปถึงการคัดส่งออกไปขายให้กับลงจีนที่ให้ราคาดี
แต่กระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าไม่นานสถานการณ์น่าจะดีขึ้น
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ส่วนผลไม้หลายแห่งในภาคตะวันออก
เฉินกับปัญหาเดียวกันคือผลผลิตออกมาน้อย
จนสวนที่จัดบุฟเฟ่ผลไม้ทั้งทุเรียนเงาะและมังคุด
ต้องใช้วิธีรวมผลไม้จากหลายสวน
เพื่อเปิดเทศกาลบุฟเฟ่ปัญหาใหญ่มาจากภัยแรง
ถ้าเทียบกับปีที่แล้วโดยรวมเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าสัก สิบเปอร์เซ็นต์
แต่เนื่องจากความแห้งแล้งฝนไม่เคยตกเลยทางภาคนี้เนี่ย
จะทำให้คิดว่าอาจจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปีนี้ก็ถือว่าเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่น้อยมากนะครับ เนื่องจากว่า เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มากเนื่องจาก
จากว่า ความแห้งแล้งเนี่ยมันไม่สามารถทำให้ทุเรียนนี่โต
ขยายเนื้อขยายผลอะไรได้อีกไงครับ

ผลผลิตส่วนใหญ่ยังคัดไปส่งออกให้กับประเทศเพื่อนบ้าน
และขายให้กับลงจีนที่ให้ราคาดี
จึงเป็นแรงผลักดันให้ราคาในท้องตลาดพุ่งสูงขึ้นเกือบเท่าตัว
อดคล้องกับข้อมูลของกระทรวงพาณิชย์ที่ประเมินว่า
ทุเรียนมีผลผลิตลดลงจากปีที่แล้วร้อยละ หกจุดสามแปด
ราคาเพิ่มจากกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เป็น เจ็ดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
ส่วนเงาะผลผลิตลดลงจากปีที่แล้วร้อยละสิบแปดจุดหกแปด
ราคาพุ่งเกินร้อยละห้าสิบจากกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท
แพงขึ้นเป็น ห้าสิบสอง บาท
เช่นเดียวกับมังคุดผลผลิตลดลงจากปีที่แล้ว
ละ สามจุดเจ็ดห้า ราคาเพิ่มขึ้นกิโลกรัมละ สาม บาท
กระทรวงพาณิชย์ระบุว่าผลกระทบจากปัญหาภัยแรงและพายุ
ทำให้ผลผลิตลดลงร้อยละยี่สิบและราคาปรับเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้าสิบ
แต่ราคาผลไม้จะกลับสู่ภาวะปกติอีกครั้ง
เมื่อผลไม้จากภาคใต้ให้ผลผลิต ภาคใต้เนี่ยผลผลิตจะออกมาช่วงเดือนกรกฎาคมหลังจากนี้ ต้องเรียนว่าใครจะทานผลไม้ถูกต้องรอของภาคใต้ออกเพราะว่านะฮะ ผลผลิตมังคุดทุเรียนลองกองเนี่ย คาดการปริมาณจะเพิ่มมากขึ้นจากปีก่อนนะครับอันนี้ณสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ส่วนลงร่วมทุนระหว่างไทยและจีน
ในจังหวัดจันทบุรีที่เพิ่มขึ้นจาก แปดสิบ เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ลง
นายนิอันนุวาสุไลมานพาณิชย์จังหวัดจันทบุรียืนยันว่า

ทำให้ชาวสวนสามารถขายผลผลิตได้ราคาดียิ่งขึ้น
แต่ในระยะยาวต้องมีมาตรการป้องกัน
โดยส่งเสริมให้ภาคเอกชนของไทย
เข้าไปลงทุนขายผลไม้ในต่างประเทศมากขึ้น
นอกจากนี้ยังเป็นห่วงล้งนินจา
ที่มาตั้งจุดรับซื้อแล้วหายไป
อาจจะเป็นปัญหาในระยะยาว
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน